นี่เป็นนักเรียนที่มีปัญหากับลิงเขาวัง
เราได้ยินเรื่องนี้กันมานานแล้วนะคะ
ลิงเขาวังเนี่ยแล้วก็อยู่อยู่คู่กันมานาน
แต่วันนี้พอมีคลิปคลิปหนึ่งออกมา
ทำให้ต้องมาดูเรื่องของลิงเขาวังอย่างจริงจัง
เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนค่ะ
ค่ะนี่คือคลิปที่มีการลงเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ถ้าดูแว๊บจะเห็นเหมือนกับว่า
น้องนักเรียนกำลังทุ่มลิงลงกับพื้น
แต่จริงแล้วเนี่ยน้องโดนลิงกัดนะคะคุณผู้ชม
เขาก็เลยต้องทุ่มแล้วก็สะบัดให้ลิงหลุดไป
เนี่ยค่ะเพจอีซ้อขยี้ข่าวเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วบอกว่าสิ่งที่เด็กในโรงเรียนนี้ต้องเผชิญอยู่ทุกวัน
ก็คือฝูงลิงเขาวังจำนวนมาก

ไล่กัดเด็กนักเรียนแย่งของกิน
สร้างความเดือดร้อนมาอย่างยาวนาน

หลังอดกลั้นไม่ไหวระเบิดอารมณ์ด้วยความโมโห
เพราะว่าถูกฝูงลิงเข้ามากัดทำร้ายจนเลือดอาบ
ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ในโรงเรียนพรมนุสร

ปรากฏว่าพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
คนเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชม

ก็คือสงสารน้องที่โดนลิงกัด
บางคนก็บอกว่าลิงไม่ได้น่ารักกับทุกคนที่ไหนมีลิงหรือนกพิราบที่นั่นทุกสาหัส
แต่นี่คือเด็กนะคะที่ต้องอยู่กับลิง
เนี่ยค่ะแล้วเขาเผชิญกับเรื่องแบบนี้มาตลอดนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบนายอารุณ
สรรพคุณผู้อำนวยการโรงเรียนพรมนุสร

เด็กนักเรียนกำลังถือข้าวออกจากโรงอาหาร

เด็กไม่ให้ก็เลยจับหางลิงทุ่ม

กัดที่แขนขามีรอยขวน
ซึ่งทางโรงเรียนก็ต้องรีบแจ้งผู้ปกครองค่ะ

การจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงก็ไม่ได้

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยหน่อยค่ะ
มาช่วยในการจำกัดประชากรลิงด้วยค่ะ

ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายุทธพลอังกินัน
ลงพื้นที่พร้อมสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม
เพชรชบุรีรวมถึงสัตวแพทย์ด้วยค่ะ

แล้วก็ไปดูปัญหาลิงในโรงเรียนนะคะ
เบื้องต้นก็มีการคุยกันว่า
จะใช้วิธีเอาลิงกังค่ะ
เอาลิงกังนี่แหละมาจำกัดและควบคุมพื้นที่ของลิงสมรอบโรงเรียน
เพราะแหมมันสนแล้วก็มัน มันควบคุมยากจริงนะ ดูสิ
บางทีไปแย่งของหรือไปทำร้ายอะไรอย่างนี้

ว่า พูดจริงก็มีความเสี่ยงนะคะ
ระยะยาวเขาก็จะมอบให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สาม
เพชรบุรีควบคุมประชากรลิงโดยวิธีทำหมัน
รวมถึงการจัดทำแหล่งน้ำแหล่งอาหารให้เพียงพอ
เพื่อดึงลิงสแหมดกลับคืนพื้นที่เขาวังด้วยค่ะ
ก็ถ้าสัตว์ป่าทำร้ายชาวบ้าน

เพราะเดี๋ยวชาวบ้านทำอะไรไปแล้วรุนแรงก็กลายเป็นทารุณกรรมสัตว์อีก